ส่วนกรณีความคืบหน้านะคะคือขออนุญาตย้อนแบบนี้
ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่แล้วมีกลุ่มอาสาสมัคร
รุมทำร้ายร่างกายวัยรุ่นชายคนหนึ่งอายุยี่สิบปี
ภายในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา
โดยเขาให้เหตุผลคือภาพนี้เป็นภาพที่ค่อนข้างโด่งดังนะ
ช่วงประมาณกลางเดือนที่แล้วว่ามีการปิดบังว่าทำอะไรอยู่ในห้องฉุกเฉิน
สรุปแล้วเป็นกลุ่มอาสาสมัครที่เขาเข้าไปทำร้ายร่างกาย
วัยรุ่นชายอายุยี่สิบปีโดยให้เหตุผลว่าเป็นการล้างแค้น
เพราะว่าวัยรุ่นคนนี้ไปขี่รถจักรยานยนต์ชนเพื่อนเขา
ซึ่งเป็นหนึ่งในอาสาสมัครเนี่ยนะคะ
คือหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวัยรุ่นคนนี้ถูกควบคุมตัว
เพราะก็ถือว่ามีความผิดเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นถูกปล่อยตัวออกมา
ในฐานะที่สำนึกความผิดก็มีความผิดของตัวเองอยู่บ้างนะ

พอถูกปล่อยตัวปุ๊บเดินทางไปเยี่ยมและขอโทษอาสาสมัครนะคะ
คลิปเหตุการณ์นี้ที่หนึ่งในอาสาสมัครเข้าไปทำร้าย
วัยรุ่นชายอายุยี่สิบเอ็ดปีขณะที่อยู่บนเตียงคนไข้เลยนะ
ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
เกิดขึ้นสิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้ประหลัดฝ่ายความมั่นคงหัวหน้างานของอาสาสมัคร
คนที่ก่อเหตุออกมายอมรับแทนลูกน้อง
ตัวเองก็ถูกตั้งคณะกรรมการสอบไปด้วยนะคะ

ขณะที่แม่ของวัยรุ่นที่ถูกทำร้าย
ก็รับไม่ได้ที่ลูกต้องถูกเจ้าหน้าที่รัฐทำแบบนี้

กระทั่งห้ากันยายนที่ผ่านมาค่ะ
นายเดชากิติวิทยานันต์
นายความชื่อดังส่งทนายความ
ซึ่งเป็นตัวแทนชื่อว่าทนายชิดนุชาสอนศรี

เบิกตัวลูกชายที่ศาลจังหวัดชนบุรี
มาเอาผิดกับอศก็คืออาสาสมัครที่ก่อเหตุ

ที่มีการนำเสนอออกไปไปยื่นด้วย
ไปพร้อมกับนางประพาพรสุโรรำอายุสี่สิบเก้าปี
แม่ของวัยรุ่นที่ถูกอาสาสมัครทำร้ายร่างกายค่ะ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวเดินทางไปพบ
นายสอนศักดิ์ขอคดสำรง
วัยรุ่นที่ถูกอาสาสมัครทำร้ายร่างกาย

กลับไปอยู่กับแม่ที่บ้านพักคนงาน
นายสอนศักดิ์ยอมรับว่าวันเกิดเหตุดื่มไปจริง

เพราะคิดว่าอีกไม่ไกลก็จะถึงบ้านแล้ว

เพราะรู้ตัวว่าตัวเองผิดกฎหมายจราจร
และช่วงเวลานั้นเองแหละมีอาสาสมัครกระโดดมาขวางหน้ารถ
ก็เลยพุ่งชนไปเลยเพราะเบรกไม่อยู่ด้วย
จากนั้นแหละค่ะถูกรุมทำร้ายร่างกาย
เตะทั้งต่อยแล้วก็ถูกนำตัวมาส่งที่โรงพยาบาล

มีกลุ่มอศก็คืออาสาสมัครเนี่ย

และเกิดเหตุการณ์ตามที่ปรากฏในคลิป
นายสอนศักดิ์ยืนยันว่าก่อนจะถูกทำร้าย

คือเดินเข้าไปปิดพม่านแล้วก็ตีเลยเนี่ยนะคะ
และไม่มีผู้ใดห้ามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ส่วนตัววันนี้ตั้งใจอยากจะไปกราบขอโทษอาสาสมัคร
ที่ได้รับบาดเจ็บจากสิ่งที่เขาพุ่งชนไปที่ด่านเนี่ย
เพื่อเป็นการรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ยืนยันว่าไม่ได้ไปรวมกลุ่มก่อกวนใคร
แค่ชอบเรื่องแต่งรถเท่านั้นเอง

เอากระเช้าเดินทางไปเยี่ยมนายขวัญชัย
อาสาสมัครที่บาดเจ็บที่โรงพยาบาลชนบุรีนะคะ

ญาติที่ดูแลเนี่ยออกมาพูดคุยและปฏิเสธว่า

ยังไม่พร้อมจะพบใครค่ะ
ขอโทษนะครับพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกิดขึ้นแล้ว น้องอยากพูดอะไรกับพี่เขา อยากฝากบอกอะไรไปถึง ก็ ผม ขอให้หายเร็วๆนะครับผมแบบ ผมก็ไม่ได้มีเจตนาจริงๆครับ พูดดังๆ ขอให้หายเร็วๆ

อาการของอาสาสมัครเป็นอย่างไรโดยรวมดีขึ้น
แต่ในเรื่องของการจำชื่อเนี่ย
คือจำชื่อได้เฉพาะคนใกล้ชิดเท่านั้นเองนะ
พอพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
สายหน้าน้ำตาไหลด้วย

ทางญาติก็เลยอยากให้พักผ่อนอย่างเต็มที่
ยังไม่อยากให้รับรู้เรื่องที่กระทบถึงสภาพจิตใจนะคะ
ขณะที่สองแม่ลูกค่ะที่เดินทางตั้งใจ

แต่ว่ารู้สึกสบายใจขึ้นที่ได้เดินทางมาตามความตั้งใจ

ยืนยันว่าหลังจากนี้จะไปเยี่ยมอาสาสมัครคนนี้อีกครั้ง